สุดค่ะ โอ้ยมีเรื่องให้ต้องยิ้ม เพราะว่ากู้ภัยเนี่ยงมหาหาหาหาอยู่เนี่ยนะ สุดท้าย เจอไหมอะ เจอสิ ค่ะ ไม่น่า เชื่อ เจอไหมอะ เจอฮะคุณผู้ชม งมลงไป ลึกขนาดน้ำเนี่ยลึกเก้าเมตรพอโผล่ขึ้นมาพรวดอ้าวเจอแล้วโทรศัพท์มือถือ ห้าชั่วโมงนะในความพยายาม อ๋อ ใช่ค่ะ โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเนี่ยพอเอาขึ้นมาได้
ก็ต้องไปจัดการเดี๋ยวดูสิไหมเนี่ย โอ้โห ใช่ค่ะ คือนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาเนี่ยเขาไปเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวาที่สมุทรสงครามค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
ทีนี้จังหวะกำลังจะขึ้นจากเรือไงตรงหน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ย
มือถือหล่นลงไปเพราะว่าตอนนั้นเขาเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อตรงหน้าอก
แล้วคุณนึกออกไหมเวลาที่จะขึ้นจากทางเรือมาที่บก
มันต้องก้มเงย นะถูกต้องค่ะตกลงไปในแม่น้ำแม่กลองเลย
ทีนี้พี่กู้ภัยระดมทีมมาห้าคนค่ะแล้วก็ดำน้ำลึกเก้าเมตรตรงนี้
อุปสรรคคืออะไรน้ำมันหนาวด้วยน้ำเย็นด้วยน้ำไหลเชี่ยวอีกนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งมันก็ข้างล่างมันก็มีทั้งพวกกิ่งไม้กระเบื้องมองไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามอะคิดดูสิโทรศัพท์ตกไปตอนสิบเอ็ดโมงนะ
จนถึงสี่โมงเย็นสุดท้ายไปเจอ
ไปเจอโทรศัพท์อยู่ตรงมุมของโป๊ะเรือที่มันแบบลอยน้ำอยู่อะค่ะ
ครับ เนี่ยแล้วเจ้าของเนี่ยนะเจ้าของมือถือโอ้โห
ยิ้มแก้มแตกเลยบอกว่าขอบคุณกู้ภัยมากค่ะ
เจ้าของบริษัทนำเที่ยวก็บอกว่าก็เนี่ยเปิดเป็นบริษัททัวร์นะ
พานักท่องเที่ยวชาวแคนาดาเนี่ยมาล่องเรือแล้วที่สำคัญเนี่ย
ก็พยายามเตือนแล้วแหละว่าแบบให้ระวังให้ระวังนะ
แต่มือถือมันดันหลุดหล่นลงน้ำไปก่อนนะคะ

ก็เลยเลือกมาที่นี่ เพราะเห็นว่าธรรมชาติมันสวย

กำลังจะขึ้นเรือ ขึ้นลงมาร่วงเลย
คือเขาหยิบมือถือมาถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวชาวแคนาดา

แล้วพอจะขึ้นจากเรือเอาหล่นพอดี
ที่เขาบอกว่าไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยราคามันไม่เท่าไหร่หรอกก็หมื่นกว่า
แต่สิ่งสำคัญนะคุณข้อมูลลูกค้าทั้งหมดเลยนะอยู่ในโทรศัพท์มือถือ

แล้วมันหล่นลงน้ำไปตั้งกี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง

เขาบอกว่าถึงโทรศัพท์จะเปิดไม่ติดน้ำเข้าไปในเครื่องเยอะก็จริง
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพอได้โทรศัพท์คืนมาแล้วเนี่ย
แล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือ
เพราะว่าก็สร้างความประทับใจให้มากเลยนะคะ
โอ้จากเหตุการณ์นี้นี่
กู้ภัยประดาน้ำนี่ช่วยงมค้นหาอะไรหลายอย่างแล้วนะ
แหวนเอ่ยสร้อยทองเอ่ยและนี่โทรศัพท์มือถืออีกนะคะ
สุดยอดนะชื่นชมพี่กู้ภัยทุกหน่วยเลยนะครับ